ก็ไม่คิดนะว่าจะตกงานจริงๆครับ
เพราะว่าบุคลากรด้านการบินนะครับ

ผมกัปตัน นวตรีราชิตสันปาแก้วครับ
บินมาประมาณ สิบห้า ปีครับ
รายได้เยอะสุดที่เป็นอาชีพนักบินเป็นกัปตันใช่ไหมครับ

ก็ไม่คิดนะว่าจะตกงานจริงๆครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้า สายการบินหนึ่งเลิกจ้าง
ก็จะมีสายการบินใหม่ที่คอยรับอยู่ตลอด

ถ้าอย่างนั้นอะยอมรับว่าใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่คิดว่า เราเงินเดือนเท่านี้

ช่วงแรก ยอมรับเลยว่าตัวเองก็เคว้งเหมือนกัน
แต่พอนึกขึ้นได้เราต้องมีภาระต้องดูแล
มีลูกมีครอบครัวต้องดูแล
ก็เลยมีแรงบันดาลใจให้ให้ให้หาทำในสิ่งใหม่ๆ
ได้ทดลองในสิ่งใหม่ๆไม่ปล่อยเวลาให้ให้เสียไปนะครับ
เตี๋ยวก็เป็นอาชีพที่การขายอาหารขายกับข้าวยังไงคนก็ทานนะ
ร้านของเรานะครับสูตรเด็ดที่แตกต่างจากร้านอื่น
ก็จะเป็นน้ำซุปนะครับวัตถุดิบที่เอามาใส่น้ำซุปนะครับ
ก็จะเป็นหมูที่คัดมานะครับ
แล้วก็สมุนไพรนะครับ สมุนไพรที่เราเอามาใส่ก็ประมาณ สิบ กว่าชนิดนะครับ

แล้วก็น้ำซุปออกมาได้พอดีครับ

แล้วก็จะมี มีใส่ใบเตยด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรา
มีใบเตยแล้วก็จะมี หัวไชเท้าเพิ่มความหวานนะครับ

หมูตุ๋นร้านของเรานะเราจะใช้ชนิดพิเศษนะครับ
คัดมาจะเห็นว่าหมูของเรามันจะไม่เละรสชาติกลมกล่อมนะครับ
ลูกชิ้นเราก็ไปคัดสรรมาให้มันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ
พี่ทำเองหมดอะกระเทียมพี่ก็เจียวเองนะ
อย่างกระเทียมเจียวนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ที่มันกำลังจะกรอบและกำลังจะไหม้เนี่ยมันใกล้กันมาก
เชื่อไหมว่าพี่เจียวไหม้ไปหลายครั้งแล้วช่วงแรกๆ อ่า recommend
อีกอันหนึ่งก็คือเส้นบะหมี่
หลายคนที่ลูกค้าได้มาลองชิมจะบอกว่าเส้นเนี้ยจะเหมือน
มันจะเหนียวนุ่มนะครับ กำไรเราได้ไหมได้สิ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับ

ขายไม่ดีเลยก็มันเจ็ดแปดสิบชามนะครับ

ถ้าเทียบกับเงินเดือนของกัปตันมันก็ต่างกันแหละ
แต่ว่าสิ่งที่ได้ได้คุยได้ทัศนคติได้อะไรหลาย ๆ อย่าง
พี่ว่ามันก็คุ้มค่ากับกับกับสิ่งที่ได้นะครับ
คือผมทำตรงไหนผมอยู่จุดไหนผมก็จะทำจุดนั้นให้ดีที่สุด
นักบินอะยังไงก็อยากบินบอกได้ตรงๆเลยว่ายังไงก็อยากบิน
คือเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะเขาจะเปิดรับเมื่อไหร่
สายการบินจะกลับมาฟื้นตัวเมื่อไหร่
ช่วงระหว่างรอเนี่ยสำคัญมากกว่า
ผมว่านักบินทุกคนไม่มีกำหนดว่าจะรอได้เท่าไหร่
แต่ว่าการที่จะไปบินต่างประเทศก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับ
ที่ผมยื่นไปเขาจะติดอยู่ที่ เราเราขาด
เขาเรียก current ก็คือความความสม่ำเสมอในด้านการบิน
มาสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีผล
ซึ่งมันก็เป็นไปได้ไหมว่าเราบินอยู่
แล้วเราจะไปยื่นสมัครสายการบินต่างชาติ

ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะเขาไม่รับ

ถึงแม้ว่าตกงานแต่ว่ามันไม่ได้ตกงานเสมอไปครับ
มันต้องมีวันที่ สายการบินกลับมาเฟื่องฟู
แล้วก็มันต้องมีกัปตันที่เกษียณ

แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันมันมันมีคนตกงานเยอะแค่นั้นเอง
แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปมันก็จะ พอสายการบินกลับมา

ไม่เคยอายนะครับผมไม่เคยอาย
ทุกอาชีพผมให้เกียรติทุกอาชีพนะครับ
ทุกอาชีพมีความยากของแต่ละอาชีพ
เป็นกัปตันก็จะมีความมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบผู้โดยสาร
ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยต้องดูแลหลายๆอย่าง
พอมาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เราก็ต้องให้ความสำคัญกับลูกค้านะครับ
ให้ความสำคัญกับเส้นก๋วยเตี๋ยว หมูหรือวัตถุดิบต่างๆที่เราเลือกมา
ตำแหน่งหน้าที่มันเป็นเหมือนหัวโขนที่เราได้รับ
เราเป็นตำแหน่งกัปตันเราก็สวมบทเป็นกัปตัน
แต่พอผมไม่ได้เป็นกัปตันแล้วผมลงมาจากเครื่องผมก็ใช้ชีวิตปกติ
พี่ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยคิดว่าคิดผิดนะ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ
อาจจะประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้าง
ชีวิตคนเราก็เปรียบเหมือนเหมือนหลอดไฟอย่างที่เราเห็นนะครับหลอดไฟ
ถ้าในห้องนี้มีหลอดไฟแค่หนึ่งดวง
ถ้าวันหนึ่งไฟมันขาดแล้วมันดับไปห้องก็จะมืดเลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าห้องนี้มีหลอดไฟ สามสี่ ดวง
มีดวงหนึ่งที่มันขาด อีก สามสี่ ดวงก็ยังให้แสงสว่างอยู่นะครับ
ถึงแม้จะไม่สว่างเท่าเดิม ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับ
อยากจะให้มีอาชีพสำรองไว้บ้างนะครับ
ก็ อ่าอย่างพี่เป็นนักบินอยู่แล้วอ่าวันหนึ่งพี่เขาไม่จ่ายเงินเดือน
ชีวิตพี่ก็เหมือนไฟมันปิดลงมันก็ดับมืดเลย
ตอนนี้พี่ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะเดี๋ยวพี่กลับไปบินนะ
อย่างน้อยพี่ก็มีสองอาชีพละวันหนึ่งเขาไม่จ่ายเงินเดือนพี่
อย่างน้อยพี่ก็มีอีกอาชีพหนึ่งที่คอยหล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ยังมีแสงสว่างให้กับชีวิต
อยากจะฝากถึงน้องๆช่วงเวลานี้ก็คือเป็นช่วงขาลงของสายการบิน
สายการบินที่เปิดรับน้องๆเข้าไปใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่มีประสบการณ์การบินเนี่ยมันมีน้อยนะ
ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดีที่เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
คิดซะว่าตอนนี้เราเพิ่งจบใหม่มีไฟเหมือนตอนเราจบใหม่เพิ่งเรียนจบ
อยากจะมีงาน อยากจะหางานนะครับ มีงานไหนทำได้ทำนะครับทำให้เต็มที่
วันไหนเรามีทุนเราก็ต่อยอดได้
อย่างเป็นผมเนี่ยคิดว่าเราเป็นกัปตันมาแล้วจะไปหางานใหม่
จะคิดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าอยู่สูงแล้วจะลงมาต่ำ
ก็จะคิดจะหางานยากแล้ว
ให้คิดว่าเฮ้ยจบใหม่เราเพิ่งจบมาเราจะทำอะไรดี
เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ที่ยังอยู่กับเรานะครับ
ชีวิตเกิดมาครั้งเดียวเนาะอย่าไปท้อถอยกับมันนะครับพยายามสู้ชีวิต
ครับ